ก็คุณแม่เริ่มมาแต่แรกคุณแม่ต้องจบคนเดียวแหละเรื่องเนี้ย
คือจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบไปแล้วสำหรับแอนจักรพงศ์ฮะ

คริปต์ทั้งหมดมาจากแองจี้เขียนนะฮะ

ขอประกาศอย่างเป็นทางการนะ

ถึงนายเพชรปลอม
ถึงการเปิดบริษัทเป็นข้อ

พี่ก็อ่านให้จบมันนอก ในสคริปต์ไม่มีคำว่านวัตคำนะคะอะพี่เมย์ พี่มดอะ เราอย่า

บริษัททัวร์เจ๊งมานานแล้วอะ
ก็เป็นใครอะก็นวัดนั่นแหละถูกต้องไหมล่ะ
รายรับเท่ากับศูนย์ตลอดสามปีเต็ม
บริษัทผลิตรายการที่เรียกว่าตัวเองว่าเพชร

เปิดดูสิเปิดบริษัทของนวัดดูสิ
ไม่เอาหนูจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องอะไรกับคุณแม่ในเรื่อง
ดีเป็นเพชรที่ลามาแล้วลาไปจากจอก็เจ๊งสนิทอีกเหมือนกัน
เพราะเพิ่งปิดรายการไปอย่างถาวร
พอดูงบถึงรู้ว่าสองปีที่ผ่านมาขาดทุนตลอด
รวมกันมากกว่าสิบล้านแล้วก็ไม่มีทางฟื้นคืนชีพกลับมาได้
เพราะว่าไม่เคยกระตันยูลูกค้าว่ะ

หนูไม่ได้เสิร์ชดูนะนี่หนูแบบคุ้น

ไปไปไปไปเปลี่ยนค่ะ

เนี่ยเพราะไม่เคยกระตันยูลูกค้าอุ้ยนวัดเขาเสียเธอนะ

เพื่อนฉันจะซื้อยังต้องจองเลยนะครับ
แล้วก็แต่ละช่องสถานีก็ไม่มีใครอยากคบกับเธอเลย

บริษัทจัดประกวดแต่ละปีเนี่ยได้รับเงินแค่ระดับหนึ่งไม่เยอะ
แต่ปีล่าสุดเนี่ยเมคบัญชีเพราะอยากเข้าตลาดหลักทรัพย์เต็มที่
เนื่องจากเงินสดหมดตัวเลยใช้วิธีบาเตอร์กระหน่ำนะฮะ
ทำเสมือนให้คนมาซื้อโฆษณาสนับสนุนเวทีประกวด
ดูเป็นรายลับแต่จริงแล้วก็ไปซื้อของผู้สนับสนุนเหล่านั้นแหละกลับ
สรุปแล้วนะครับได้แต่ของไม่เคยได้เงินสดจริง
กำไรที่โชว์นิดหน่อยเป็นเพียงแค่ตัวเลข
ไม่ได้มีเงินสดเหลืออยู่จริงอย่างนั้น
เขาบอกว่าธุรกิจของนายเพชรปลอมเนี่ย
จึงอยู่กับขายครีมไปวัน
ว้าย ก็เซรั่มนางงามไงเธอนะฮะ อุ้ยแต่ครีมก็ขายดีนะ

ฉะนั้นจึงจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างกระแสไปวัน

ห้ามเอาเรื่องฉันนะฮะนะครับ

ค่ะแต่พี่เมย์ไม่ได้เจอพี่แอนไง
ฉันอยากจะอ่านข่าวแล้วเล่าให้อย่าอย่า

อย่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่
พี่พี่ไม่ต้องเล่าเดี๋ยวพี่นวัดเขาก็ได้ยินข่าวจริง
ห้ามโทร หยุดก่อนหยุดก่อนไม่ได้ จริง ก็ดูสิวันนี้เพิ่ง

อย่างยิ่งที่จะต้องสร้างกระแสรายวันให้กับตัวเอง
ใช้เรื่องคนอื่นมาเป็นเครื่องมือ
มีอุดมการจริงนายเพชรปลอมเคยไปซื้อโฆษณาขายครีมกับช่องทีวีดาวเทียม
คั่วการเมืองตรงข้ามจะไปทำไมคะหากคุณยืนหยัดในสิ่งที่คุณเชื่อถือจริง
ท้ายที่สุดแล้วก็ถูกเขาแบนออกมาไม่เป็นท่าทุกวันนี้นายเพชรปลอม
มีเพียงแค่การอยู่รอดที่ต้องทำให้ได้เพราะธุรกิจของเธอล้วนแต่เหนื่อยหมด
และกลุ่มบริษัทกลายเป็นกลลวงแบบนี้ควรเข้าตลาดหลักทรัพย์หรือเปล่าคะ
ผู้ถือหุ้นจะเดือดร้อนกันแค่ไหนนอกจากทีมทนายดิฉันจะไปที่ศาลแล้ว อืม
ไม่ใช่ก็เขามัน

แล้ว แน่แน่
แล้วอ๋อมีเพชรอะไรอะ พี่ลิงก็ทำ
พี่ลิงก็ด่า ใช่บริษัททัวร์หลายคน

บริษัทเดียวกันมาเลยเพชรอ้อลิง
นั่นแหละ ยังมีอยู่ไหมแม่ รีราวดีนะเธอยังมีอยู่ไหม
ลีลาวดีป่ะใช่อะไรนะ ลีลาวลีแล้ว
พี่อ้อยังทำทัวร์อยู่พี่อ้อทำอยู่

ทีนี้ลูกหลานก็เลยเอามาฝากอ้อเลี้ยงหมดเลย จริง

นางจะมีเก้าอี้มีไม้เท้าให้ ช่วยดูแ ล
สามเก้าหยุดนางสแตนบายดูแลให้หมดเลย
ว้ายแม่ผัดก็มีแม่ผัดก็มีบริษัททัวร์เลยเมื่อก่อนนะ

ไม่พูดเรื่องเก่ามันเศร้า